โลกชีพอะ โดนแล้ว
แจ้งแจ้งสตัน น้องเป็นยา มันก็ตั้ง
ไป แม่ นี่มันบ่ตายอะ ซ้ำลงไป อันนี้ก็อึดเหมือนกันเนอะ เหี้ยเฮือก สุดท้ายละไอ้สัส โดนเตะ หัวมือ เชื่อ อยู่ ในยา มัน ก็อดนะเกมแบบนั้นน่ะ ไอ้ถอดเกือบล่น